ภัยกันก่อนโดดออกมากลางถนนอีกแล้ว

แล้วเอาน้ำสาดใส่รถของผู้หญิงที่ขับมา

คือเธอก็สงสัยเฮ้ยน้ำอะไรอะ
นำคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับ
เธอกำลังขับรถมาตามถนนเส้นนวมิน

ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งฮะนี่ออกมาแล้ว

โดดมาจากเกาะกลางถนนฮะ

สาดใส่รถแล้วก็โดดกลับไป
หลังเกิดเหตุนะครับเธอเอารถไปตรวจสอบ

เอามันน้ำเปล่านี่เอาแล้วทำทำไม
คือผู้ชายที่ก่อเหตุ

แล้วประมาณว่า คุณขับรถเนี่ย

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ

ขวดจ่ายแต่เขากระโดดลงมา

เอาอะไรมาฝากใส่รถเราเดาเองนะ
เราคิดเองว่าคงจะอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ้าเรา
จอดรถก็คงแบบอาจจะกระโดดมากระแทกรถแล้วก็ให้
มันมีคราบอะไรแบบโอ๊ยฉันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่มีวัสดุ

เพราะเขากระโดดจากเกาะกลางลงมา
เลนกลางแล้วเขาก็กระโดดกลับไป

ช้าๆแต่เขาจงใจเลือกรถ
ด้วยว่าเขาเห็นรถเราเป็นป้ายแดงรถใหม่เพราะเขาจงใจเลือกแหละเขาจงใจเลือกแหละ
เพราะคันหน้าก็มีรถแต่ว่าก็แบบคือ เราว่าเขาจงใจเลือกรถที่ดู น่าจะเรียกเงินได้
เราคิดเองนะว่าของเราเป็นรถยุโรปเนี่ย
ค่ะ นี่ก็เป็น อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าอืม
อันนี้ต้องการเพื่อที่จะทำให้ดูเป็นอุบัติเหตุแล้วก่อเหตุอะไรหรือเปล่า